ตอนนี้นะคะบรรดาสมาชิก
รัฐสภาก็ทยอยที่จะเดินทางมาแล้วนะคะ
ก็มีทั้งเห็นด้วยที่จะให้โหวตนายพิธา
กับไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการโหวตซ้ำค่ะ
เดี๋ยวไปฟังความเห็นของคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะคะ
ที่เคยได้ ให้ความชัดเจนเรื่องของการจะโหวตหรือไม่โหวตนายพิธาไปก่อนนะคะ
อันนี้ยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่ายังไม่ได้มีแนวทางที่ชัดเจนจากจากคนที่เสนอมา
เพราะว่าการเสนออย่างถูกต้องนั้นมันจะต้องเป็นความเห็นร่วมของทุกๆพรรคที่ดำเนินการ
นะครับ ยังสามารถทำงานร่วมกับพรรคที่จะเสนอแก้หนึ่งสองได้ไหมคะ
ผมยืนยันชัดเจนทุกครั้งนะครับว่าแนวทางของชาติไทยพัฒนาคือเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ถ้าหากว่าแนวทางเป็นเช่นนี้ทำงานพูดคุยกันได้นะครับแต่ถ้าหากว่ายังมีแนวทางที่ยังจะต้องแก้ไขอยู่หรือยกเลิกอะไรนั้น
ก็คงต่างคนต่างทำงานแล้วกันเพราะว่าคงมีแนวทางที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง
นะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดมีร่วมไม่ได้ถูกไหม

นักวิชาการแต่ละท่านก็จะมีความเห็นแตกต่างกันไป
ควรอีกทั้งทีมกฎหมายสภาท่านประธานรัฐสภานะครับ
ผมคิดว่าการอภิปรายและการลงคะแนนกันก็จะได้มีความเห็นกัน
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วจะระเบียบข้อบังคับอะไร
แล้วแต่สามารถใช้ที่ประชุมของรัฐสภานั้น

ก็เดี๋ยวอีกสักครู่คงต้องไปหารือกันในพักด้วยนะครับ

แล้วค่อยเราค่อยมาพูดคุยกันในพักอีกที

นะครับ ไม่ใช่ ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณวราวุฒินะคะยังย้ำจุดยืนเดิมนะคะ
ก็คือชัดเจนว่าไม่สนับสนุนภาคการเมืองที่ มีแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ขณะที่คุณกิติศักดิ์วราหะนะคะสวก็ยังคงให้ความเห็นเหมือนเดิมนะคะ
ก็คือไม่สนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
ตอนนี้ก็คือใกล้ที่จะถึงเวลาประชุมแล้วนะคะ
บรรยากาศก็คึกคักบรรดาสมาชิกรัฐสภาก็ทยอยเดินทางมาแล้วค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังเกาะติดนะคะ
ยังรอคุณพิธาริมเจริญรัฐที่จะเดินทางมานะคะรอสัมภาษณ์กันอยู่ค่ะ